คุณผู้ชมครับในวันเด็กทุกปีแน่นอนย่อมมีคำขวัญวันเด็ก
นักวิเคราะห์เขามีการวิเคราะห์คำขวัญวันเด็กย้อนหลังไปหกสิบปี
คุณทราบไหมว่าคำไหนนิยมเอามาใช้เป็นคำขวัญมากที่สุด
แน่นอนคือคำว่าเรียนและวินัย

รัฐบาลก็ตั้งคำที่แบบเป็นแบบนี้ขึ้นมาเพราะว่าสะท้อนออกมาแบบนี้คุณผู้ชม
สองคำนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ควรจะหยิบยกมาพัฒนาเด็กไทยมากที่สุดนั่นเองนะครับ
ทางด้านของการศึกษาคำขวัญวันเด็กที่ย้อนหลังไปเลยครับ
ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ของศาสตราจารย์ดรสมพงษ์จิตระดับ
อาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยก็พบนะครับว่า
มีอยู่ หก คำสำคัญเลยครับที่นำมาใช้บ่อยที่สุดเลยได้แก่วินัยและการเรียนถึง สิบแปด ครั้ง
คำว่าชาติเนี่ยสิบเจ็ดครั้ง คุณธรรม สิบห้า ครั้ง ขยัน หนึ่ง ครั้ง ประหยัดสามัคคีซื่อสัตย์ เก้า ครั้ง
แล้วก็ประชาธิปไตยสี่ครั้ง ซึ่งแน่นอนครับสะท้อนถึงเรื่องของระบบการศึกษาของไทย แล้วก็การพัฒนาเด็กไทยที่ยังไม่ค่อยคืบหน้า
จึงต้องวนเวียนกลับไปใช้คำเดิมๆซ้ำๆแบบนี้นะครับอีกประการหนึ่งก็คือว่า
คำขวัญไม่สอดคล้องกับอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กและองค์การสหประชาชาติ
ที่ให้ความสำคัญกับการอยู่รอดการคุ้มครองพัฒนาและก็การมีส่วนร่วม
รวมไปทั้งมีการเปลี่ยนคำขวัญวันเด็กตามยุคตามสมัยของผู้นำแต่ละประเทศแต่ละช่วงช่วงนั้นนะครับ
ซึ่งสะท้อนตัวตนของท่านแล้วก็ค่านิยมของผู้นำของประเทศ
มากกว่าคุณลักษณะที่ประเทศต้องการ
จึงไม่มีทิศทางที่เป็นเอกภาพในการพัฒนาเด็กนะครับ
ส่วนเด็กที่จะมีความสับสนเองก็ค่อนข้างสับสนในการพัฒนาตัวเองว่า
เราควรจะไปทางไหนดีนะครับแต่หากมีการกำหนดคุณลักษณะสำคัญ
คัญของเด็กที่พึงประสงค์ร่วมกันแล้วก็ออกแบบพัฒนาไปใช้ระดับชาติ
ทำให้เด็กนั้นมีการพัฒนาที่ตรงเป้าหมาย
แล้วก็ส่งผลต่อการพัฒนาของประเทศได้รวดเร็วก้าวหน้ามากขึ้นด้วยครับ
ผมว่าเด็กสับสน แล้วก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการ
หรือคุณธรรมจริยธรรมข้อไหนเขาควรจะยึดเพราะมันเปลี่ยนทุกปี
คำขวัญวันเด็กเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากผู้นำประเทศ
ถูกไหมครับแล้วเราสังเคราะห์ออกมาเสร็จเนี่ยจะต้องพยายามหาคุณลักษณะประจำชาติให้เจอ
แล้วเอาคุณลักษณะประจำชาติอันนี้เป็นหลัก ในการบริหารจัดการการสร้างเสริม
เหมือนประเทศญี่ปุ่นสิงคโปร์เกาหลีใต้ทุกประเทศมีหมดเลย
ว่าจะทำเด็กอย่างนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ

อาจารย์สมพงษ์ได้เสนอนะคะว่าคุณลักษณะเด็กไทยที่ควรจะมีอย่างเช่น
ซื่อสัตว์สุจริตมีคุณธรรมตั้งใจเรียนมีวินัยนี่คือยกตัวอย่าง
ถ้าเรากำหนดคุณลักษณะแบบนี้ได้การพัฒนาก็จะได้สอดคล้องกับทิศทางที่เราตั้งเอา ไว้ ใช่
เพราะเด็กเขาจะท่องจำประโยคเหล่านี้ไงแล้วก็จำไว้ในสมองว่าเออเราต้องทำยังไง
อาจารย์สมพงศ์ยังบอกด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่านายกรัฐมนตรีเห็นถึงความสำคัญด้านการศึกษาของเด็กเนี่ย
จริงอยากให้นายกรัฐมนตรีนั่งควบสองตำแหน่งเลยนะ
นั่นก็คือรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีควบคู่ไปเลยด้วย
จะได้วางนโยบายเป็นกรอบเดียวกันนะครับ
ส่วนเยาวชนที่ร่วมงานเสวนาตีโจทย์คำขวัญวันเด็ก หกสิบ เด็กไทยจะมีส่วนใส่ใจศึกษาพาชาติมั่นคงอย่างไร

ตั้งใจเรียนจะช่วยให้เด็กนั้นมีความรู้
แล้วก็ทำกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์
แต่ว่าสิ่งสำคัญคือการได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่
ในการพัฒนาตัวเองหรือโอกาสที่ได้ทำกิจกรรม
แล้วก็แสดงออกในสิ่งที่ชอบมากกว่าทำตามนโยบายเท่านั้น
ง่ายคือเราไม่ควรจะไปวางกรอบอะไรมากเท่าไหร่
แต่ว่าให้เด็กได้มีโอกาสแสดงความเป็นตัวเองออกมามากขึ้น
ต้องเดี๋ยวนี้ต้องเปิดโอกาส เด็กๆมีความคิดความฝันความต้องการที่หลากหลายแหละเรามีหน้าที่สนับสนุนเขา นะอืม ค่ะ ครับ อืม ค่ะ